สิ่งที่เราจะให้ดูต่อไปนี้ต้องคนที่ใจใจหน่อยนะ
ใจถึงเลยแหละคุณผู้ชมครับเพราะมันเป็นภาพนาทีชีวิตของลูกช้าง
ที่เพิ่งตกลูกคลอดลูกออกมา
ไปดูกันหน่อยว่าวินาทีชีวิตของเจ้าช้างตัวนี้เป็นยังไงฮะ
ให้มันหลุดมาก่อนแล้วค่อยวิ่งให้ได้เห็นตัวก่อน
ออกมาปุ๊บก็มีชื่อว่า พลายน้ำพุ ว่า
พลายน้ำผู้เนี่ยนะฮะเป็นลูกช้างของช้างนักแสดงของสวนนงนุชจังหวัดชนบุรี อ้าวนี่ ค่ะ
พอออกมาปุ๊บนะยังไม่ทันอะไรเลย
พี่เลี้ยงควานช้างมาเข้าถึงตัวทันที

จับขึ้นมาให้เดินให้ตั้งตรงให้ได้มันเป็นวิธีการของเขา
แล้วก็พอออกมาปุ๊บออกทีวีเลย
ดังเลยพลายน้ำผู้ดังแล้ว

เขาบอกว่าเมื่อช่วงเช้าของวันก่อนนี้ที่ผ่านมานะครับ
ทางคุณกัมพลตันสัจจาประธานสวนนงนุษย์พัทยาเนี่ย

พิธีรับขวัญพลายน้ำผู้อย่างยิ่งใหญ่

แห่กลองยาวมีนางรำมา
แล้วก็มีการแสดงอีกด้วย
พร้อมกันนี้นะครับก็มีการนิมนต์พระครูเกษมกิติโสพลหรือว่าอาจารย์จ่อยเจ้าอาวาส
วัดสามัคคีบรรพฤษมาทำพิธีรับขวัญลูกช้างนี่แหละ
แล้วก็มีประพรมน้ำมนต์นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล

ช้างทุกตัวต้องบอกแบบนี้ว่าแทบทุกตัวจริงที่เกิดที่นี่
ใช่ทุกเชือกเลย ทุกตัวทุกเชือกเนี่ยนะครับ
บอกเลยว่าจะได้รับการปะพรมน้ำมนต์แบบนี้
แล้วก็จะมีพิธีรับขวัญช้างที่ยิ่งใหญ่แบบนี้
แล้วคุณรู้ไหมปีนี้ปี๒๕๕๙
หกสิบสอง โอ้ยกี่เชือกแล้วล่ะที่เกิดปีนี้
นี่จะปลายปีแล้วสรุปมาแล้วทั้งหมดเท่าไหร่

เขาบอกว่า๑สัปดาห์ก่อนหน้านี้ก็มีลูกช้างที่เพิ่งเกิดมา๑เชือก
โอ้โหแต่ว่าตัวนั้นดวงไม่ดี
ไม่ได้ออกทีวี วาสนายังไม่ถึง
ไม่ได้ออกรายการตลอดข่าวของเรา
แข่งบุญแข่งกันได้แข่งวาสนามันไม่ได้นะ
ส่วนเจ้าพลายน้ำพูนี่เกิดมาปุ๊บเนี่ยนะครับ

มันเป็นช้างที่มีวาสนาดีซะจริง

สุดยอด เอ้า ธรรมดาที่ไหน
พลายน้ำผู้นะครับก็ถือว่าเป็นสมาชิกที่มีลำดับนะ
เป็นเชือกที่เก้าสิบของสวนนงนุษย์ครับ
ตอนนี้นะทีมสัตวแพทย์ก็เข้ามาทำการตรวจสุขภาพ
ของทั้งตัวแม่แล้วก็ตัวลูกอย่างใกล้ชิดนะครับ
ก็ต้องแฮปปี้เบิร์ตเดย์ให้กับช้าง
ก็ใช่คนไม่มีลูกไง
ไม่เข้าใจไงตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจไง